คือพ่อแม่เป็นห่วงเด็กชายวัยสิบสามปีสองคนนี้มากเลยคุณ
คือเด็กน่าจะหนีออกมาจากโรงเรียน
เพื่ออยากจะกลับบ้านเพราะคิดถึงที่บ้าน
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมเด็กถึงไม่กลับบ้าน
เดินหายไปในไร่มันสัมปะหลัง
หลักฐานทิ้งร่องรอยเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรไว้นะครับ
แม่ออกตะโกนตามหาลูกหามากี่วันรู้ไหมคุณ
วันแล้วนะฮะ เจอหลักฐานต่าง วันนี้วันที่สี่
แต่ทำไมลูกถึงไม่ออกมาจากป่ามันสัมปะหลังสักทีนะครับ
ไปดูช่วงของแม่เนี่ยที่ตะโกนเรียกลูกหน่อยฮะ ได้ยินเสียงแม่แล้วออกมาด้วย เนี่ยเด็กเนี่ยตอนแรกมันเด็กแม่มารับแล้ว ยืนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเด็กคนนั้นยืนอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่แหละฮะแม่เนี่ยตะโกนหามาหลายวันจนจะหมดเสียงแล้วนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คือแม่ได้โพสต์ข้อความลงในโลกโซเชียล
บอกว่าลูกออกมาจากโรงเรียน
คือหนีออกมาจากโรงเรียนและน่าจะอยากกลับบ้านนะครับ
แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมถึงหายไป
แล้วก็ชวนเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนชั้นมหนึ่งออกมาจากโรงเรียนด้วย

ผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวกิติมาบำรุงรัฐนะครับ
ก็ตามหาเด็กชายตัวต่อลูกของเธอวัยสิบสามปี
แล้วก็เพื่อนของลูกชายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นมหนึ่ง
อยากให้ออกมาจากป่ามันสัมปะหลังนี้นะครับ
หลังจากเด็กชายทั้งสองคนหลบหนีออกจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสาม
ที่บ้านดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดรบบุรี
ในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
คือตัวคุณครูเองเพื่อนนักเรียน
รวมถึงชาวบ้านแล้วก็ครอบครัวของเด็กทั้งสองนะคุณ
ออกตามหานะฮะตั้งแต่ช่วงแรกที่รู้ว่าเด็กชายทั้งสองคนหายตัวไปนะครับ
เพราะว่าหายออกจากโรงเรียนสักประมาณสองทุ่มกว่านะคุณ

และเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ช่วยออกติดตามนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าผ่านมาหลายวันแล้วยังไม่เจอเลย
แต่ผู้เป็นแม่มีความหวังนะคุณนะ
หวังว่าลูกจะยังมีชีวิตอยู่เพราะเจอหลักฐานอะไรต่างนานานะครับ
ไทม์ไลน์ในการค้นหาก่อนตั้งแต่วันแรก
คือคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตั้งแต่น้องหายจากโรงเรียนกันไป

โดยนายพรพิพัฒน์ศรียังแก้วอายุยี่สิบสองปีพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
บอกแบบนี้ครับ บอกเบาะแสว่าช่วงสองทุ่มครึ่งเจอเด็กชายทั้งสองคน
ทีนี้ฮะพ่อค้าก็ตะโกนถามไป ไปไหนกันถามเด็กเนี่ยไปไหนกัน
ปรากฏว่าเด็กทั้งสองคนนี้ไม่ตอบเลยคุณฮะวิ่งหนีเข้าไร่มันสำปะหลังไปเลยนะครับ
จากนั้นนะครับพ่อค้าก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าเป็นเด็กอะไรแถวนี้นะฮะ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ออกตามหาออกค้นหา
เจอเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ของเด็กเนี่ยนะครับ
ถอดทิ้งไว้กระจัดกระจายภายในไร่มันสัมปะหลัง
พอวันถัดมา ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เจอสบู่เจอยาสีฟัน
และกางเกงในที่เปียกน้ำถอดทิ้งไว้

เด็กชายทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่
และยังคงหลบซ่อนตัวภายในไร่มันสัมปะหลัง
แล้วก็ไม่กล้าออกมาพบผู้ปกครอง

ไม่กล้าเจอผู้ปกครองกลัวจะถูกทำโทษครับ
กู้ภัยหนองม่วงแล้วก็สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์
ระดมกำลังกว่า สามสิบ นายนะคุณ
ปูพรมเลยฮะเดินเรียงแถวหน้ากระดาน
ออกค้นหาตามไร่อ้อยไร่มันสัมปะหลัง

พร้อมกับใช้โดรนบินมุมสูงเพื่อสำรวจ

แม่ของเด็กชายตัวต่อก็มั่นใจ
บอกว่าลูกชายยังอยู่แถวนี้แหละ

และอยากให้ลูกกลับคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่
แล้วก็ครอบครัวโดยเร็วนะครับ
ขออย่าให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้เจอถ้าเจอก็ขอให้ให้แจ้งกลับมาด้วยค่ะว่า ว่าให้จับน้องไว้ให้ก็ได้ค่ะให้แบบ หรือว่าโทรแจ้งติดต่อมาก็ได้ค่ะ

ค้นหาทุกวิถีทางรวมถึงแจ้งเบาะแส
เธอเขียนบอกแบบนี้บอกว่าจะทำยังไงดี
ผ่านไปอีกหนึ่งวันขอให้พรุ่งนี้เจอลูกชายสักทีนะครับ
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าปวดหัวมาก
แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมเนอะชีวิตฉัน

เอ้ยลูกจะรู้ไหมว่าทั้งแม่แล้วก็ครูเป็นห่วง
ตอนนี้ยังหาไม่เจอตัวต่อนะคะ
พ่อแม่บอกให้ปลงอะไรมันจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด
เสียใจที่มีลูกแล้วก็ลูกหนีไปแบบนี้

แต่จริงแม่รักลูกและเป็นห่วงมากนะ

ในการที่จะค้นหาลูกชายรวมถึงเพื่อนลูกชายด้วย

ชาวบ้านโทรศัพท์แจ้งตอนเที่ยงครึ่ง

เจอเดินริมถนนสายดงดินแดงโคกเจริญ
ซึ่งเช้าวันนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่

ระดมกำลังกันออกค้นหาตัวเด็กทั้งสองทันที
คือเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ตรงหน้าจอนี้เลย
บอกว่าใครที่พบเห็นเด็กชายทั้งสองคนตามภาพนี้นะฮะ
น้องตัวต่อกับเด็กชายชาวโม้งอีกคนนึงนะครับ
ขอให้แจ้งที่ตู้ยามบ้านดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลบบุรี
หรือว่าโทรศัพท์ขึ้นหมายเลขให้เลย

ภาวนานะให้เจอตัวเด็กทั้งสองนี่คุณ
สภาพตอนกลางคืนก็น่ากลัวพอสมควร
ไร่มันสัมปะหลังแบบนี้เด็กจะใช้ชีวิตอย่างไรนะฮะ